ไปดูเรื่องช็อกที่เกิดขึ้นบนโบกี้รถไฟฮะพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยฮะ
แฟนคู่หนึ่งเขากำลังจะไปโคราชเลยบอกว่าจะไปบ้านยายปรากฏว่าทะเลาะกัน ค่ะ
ฝ่ายชายเนี่ยนะคุณผู้ชมเอามีดอะ ปักคอผู้หญิงอะ โอ้
ตกใจกันทั้งโบกี้รถไฟเลยครับ ฝ่ายหญิงสาวผู้บาดเจ็บ โอ้ยสยองมาก
ชื่อว่านางสาวรัชนกอายุสามสิบเอ็ดปีก็นอนเสียเลือดอยู่แบบนี้ครับ
เราต้องย้อมสีภาพไว้เลยนะฮะอยู่บนบอร์ดที่นั่งเลยโอ้โห
ตำรวจสพศรีคิวและกู้ภัยฮุกสามหนึ่งต้องให้การช่วยเหลือครับ
จุดที่เดินเธอโดนแทงเข้าไปมันคือต้นคอด้านหลังมีดยังปักอยู่เลยคุณผู้ชม
แล้วก็มีแผลโดนแทงตามร่างกายรวมสามจุดแต่เธอยังมีสตินะ
ยังพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ได้ครับเจ้าหน้าที่เขาก็เร่งปฐมพยาบาล
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลศรีคิ้วแต่อาการเธอถือว่าหนักเลยครับ
สาหัสเลยต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
เพื่อให้แพทย์เนี่ยผ่าตัดเอามีดออกโดยเร็วเลยครับ ส่วนคนก่อเหตุ
ชื่อว่านายอรุณนายอรุณเนี่ยโดนพนักงานรถไฟ
และนายสถานีรวบตัวเอาไว้ได้
เหตุการณ์มันเกิดบนรถไฟขบวนสองสามสามเส้นทางกรุงเทพสุรินทร์
เที่ยวขาขึ้นนะครับซึ่งจริงเนี่ยกำลังจะเข้าเทียบท่าที่สถานีรถไฟ
ลาดบัวขาวในอำเภอศรีคิ้วอยู่แล้วครับ ไปถามนายอรุณคนก่อเหตุก็
เล่าแบบนี้ แฟนของเขาเนี่ยก็คือนางสาวรัชนก ก่อนเกิดเหตุก็
คุยกันอยู่คุยกันอยู่ว่าจะกลับไปอยู่บ้านยายที่จังหวัดนครราชศรีมาก็เลยพากันขึ้นรถไฟ
จากสถานีซับม่วงอำเภอปากช่องที่สระบุรี ระหว่างทางดันทะเลาะกัน
เรื่องที่ทะเลาะกันเนี่ยก็คือฝ่ายชายครับนายอรุณ ไปคิดเอาว่านางสาวรัชนกแฟนเนี่ยมีชู้
คิดเองเหรอคะ เขาบอกแบบนั้นนะพี่ปุ้ย
เขาบอกว่าเขาเชื่อว่าแฟนเนี่ยมีชู้ก็เลยทะเลาะกันรุนแรงเลย
แล้วทะเลาะกันมันบานปลายครับ นายอรุณเนี่ยไปหยิบมีดปอกผลไม้
แล้วเป็นมีดปอกผลไม้ของฝ่ายหญิงด้วยนะ อืม
หยิบเอามาจ้วงแทงฝ่ายหญิงครับตำรวจพอสอบถามได้ความมาแบบนี้ก็เลย
คุมตัวนายอรุณไปสอบประคำเพิ่มที่สภศรีคิ้วแล้วก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่า
เตรียมจะส่งฝากขังต่อศาลในวันนี้ด้วยครับ โอ้ โห ค่ะ โอ้ย โหดมากเลยอะ
ถึงขั้นแทงคอนี่กะเอาชีวิตเลยไหมเนี่ย